ส่วนประเด็นในเรื่องของกิจกรรมสงกรานต์นะครับ
สมาคมกรีธาเป็นหนึ่งสมาคมที่มีการจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวทุกสงกรานต์นะครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องยกเลิกไปนะครับ
ทำตามมาตรการของรัฐบาลนะครับในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครับ ครับ
ผลตำรวจตีสุภวนัทอริยมงคล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของสมาคมกีฬากรีธาแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าสงการปีนี้ได้ยกเลิกพิธีลดน้ำดำหัวภายในสมคม
ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติมาตลอด สิบเก้า ปี
เนื่องจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า
ที่ทำให้รัฐบาลประกาศงดการจัดกิจกรรม
เนื่องในเทศกาลสงการทุกชนิดนะครับ
ซึ่งในอดีตสมคมเคยปล่อยให้นักกีฬากลับบ้านในช่วงสงการ
แต่ก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการฉลองสงการ
จนกระทบต่อการเตรียมทีมไปแข่งขันในรายการต่างนะครับ
ทำให้นับตั้งแต่ปีพศ
สมคมจึงไม่ปล่อยให้นักกีฬากลับบ้านในช่วงสงการ
และจัดพิธีลดน้ำดำหัวภายในสมคมแทน
จนกลายเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของสมาคมนะครับ
แต่ปีนี้นะครับสมาคมเองได้ตัดสินใจยกเลิกไปก่อน
เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อนะครับ
โดยสมาคมจะพานักกีฬาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามแห่ง
ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ซึ่งเป็นสถานที่เก็บตัวของนักกรีธาทีมชาติไทยแทน
ประกอบไปด้วยหอพระศาลตายายแล้วก็พญาพญานาคราชนะครับ ก็
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เสียดายที่ปีนี้ไม่มี
ทุกๆปีก็วันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน

ก็น่าเสียดายรอปีหน้านะครับสำหรับสมาคมกรีธาครับ
ส่วนจุธาทิพย์มณีพันธ์ครับนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยนะครับ
ที่ก็ได้โคต้าไปโอลิมปิกเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้อวยพรสงกรานแด่พลเอกเดชาเหมกระศรีครับ
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ
เป็นการสนองมาตรการของรัฐบาล
ที่งดจัดกิจกรรมสงกรานทุกชนิดในปีนี้
ครับแล้วก็ขอความร่วมมือให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ในการลดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
แต่จุธาทิพย์เองรวมไปถึงนักกีฬาจักรยานคนอื่นๆเนี่ย
ก็ไม่ลืมที่จะรักษาประเพณีอันดีงามของไทยนะครับ
ก็ยังมีนักปั่นคนอื่นอีกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบุญรัตนธนากร
สารวุฒิสิริรณชัยเพชรดารินสมราชและธนาคารชัยยาสมบัติครับ
ก็ร่วมกันรักษาประเพณีไทยเนื่องในวันสงกราน

แล้วก็ส่งคำอวยพรแด่ผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับ
ด้วยขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า

ทำให้รัฐบาลประกาศงดจัดเทศกาลสงกรานต์ทั่วประเทศ
เพื่อรักษาระยะห่างทางสังคม
ส่งผลให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน
ไม่อาจเดินทางไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ได้ตามประเพณี
จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน
ด้วยการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผ่านสื่อออนไลน์
เช่นอวยพรผ่านไลน์อวยพรผ่านเฟซบุ๊ก
อวยพร โทรศัพท์
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
สุดท้ายบิ๊กขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
มีความสุขมากๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ

คนในแวดวงกีฬาก็อยู่บ้านเช่นกันนะครับ
ก็เพื่อหยุดเชื้อของโรคโควิดสิบเก้านะครับ